แล้วก็เป็นตัวผู้สามตัวเป็นตัวลูก
วันนั้นเนี่ยคุณยายจะเรียกหมามากินข้าว
อยู่พึ่งหลวงไม่รู้บินมาจากไหนค่ะ
บินลงมาแล้วก็รุมต่อยทั้งหมารุมต่อยทั้งยาย
หนีตะเลิศเปิดเปลืองกันไปคนละทิศคนละทางแล้วสุดท้ายมีหมาตัวหนึ่งเคราะห์ร้ายทนพิษพึ่งไม่ไหวนะคะ
มันก็ถูกรุมต่อยเหล็กในทั่วตัวจนตายค่ะ
เจ้าตัวที่ว่าก็คือตัวนี้แหละเจ้าลีโอนะคะเป็นสุนัขเพศผู้อายุเพิ่งจะหกเดือนเองเนี่ย
โชว์ให้ดูเลยว่าเหล็กในมันโดนทั้งตัวเลย
เจ้าของที่ใส่สวมเสื้อสีเหลืองเนี่ยก็คือคุณยายสมปองกลิ่นอ่อนนะคะอายุเจ็ดสิบปี
ก็นั่งดูซากหมาตัวเองดูว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้าง
ยายสมปองเล่าให้ฟังว่าเลี้ยงไว้สี่ตัวเป็นแม่หนึ่งลูกสามลูกเป็นตัวผู้หมดเลย
วันนั้นเนี่ยกำลังเรียกหมามากินข้าวอยู่อยู่ฝูงพึ่งหลวงที่ทำรังอยู่บนต้นมะขามข้างบ้านเนี่ยค่ะ
รังนี้เลยนะอยู่ก็บินลงมารุมต่อยหมาสี่ตัวรุมต่อยตัวยายด้วย
ทุกคนก็หนีกันไปคนละทิศคนละทางยายวิ่งหนีเข้าบ้านส่วนหมาก็วิ่งตะเลิศเข้าไปในสวนค่ะ
ยายก็ทิ้งเวลาให้มันผ่านไปสักพักใหญ่ยายก็เดินออกตามหาหมา
ตัวแม่กับลูกอีกสองตัวหนีพ้นค่ะโดนต่อยเหมือนกันแต่ว่าโดนนิดหน่อย
แต่เจ้าลีโอนี่สิคะโดนรุมต่อยมากกว่าตัวอื่นคือเหล็กในเนี่ยมีทั่วตัวเต็มไปหมดเลย
ยายก็รีบเรียกลูกชายบอกว่าให้พาลีโอไปหาหมอเร็ว
แต่ว่าไปยังไม่ทันถึงมือหมอค่ะลีโอก็ตายซะก่อนนะคะ
ยายสมปองบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าพึ่งหลวงมาทำรังอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ก่อนหน้านี้ก็ให้ข้าวหมาแถวต้นมะขามยังไม่เคยเจอเลย
ก็อยากจะเตือนด้วยนะคะว่าถ้าบ้านไหนเจอพึ่งหลวงมาทำรังเนี่ย
ให้ระมัดระวังเลยตอนนี้ยายประสานกู้ภัยแล้วบอกว่า
อยากให้มาไล่พึ่งหลวงรังนี้ออกไปให้หน่อย
เพราะไม่อยากให้มาต่อยคนต่อยหมาในบ้านอีกค่ะ